ส่วนนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ก็ถือโอกาสทั้งวันสงกรานแล้วก็เมื่อวานเป็นวันผู้สูงอายุ
วันนี้เป็นวันครอบครัวในการที่จะอวยพรด้วย
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เนื่องในโอกาสวันผู้สูงอายุแห่งชาติ

โดยส่งความปรารถนาดีมายังผู้สูงอายุ
และผู้มีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานด้านกิจการผู้สูงอายุและครอบครัวทุกคน
ที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาสาบันครอบครัว

นะครับแล้วก็นายกรัฐมนตรีอวยพรผู้สูงอายุและคนไทยทุกครอบครัวเลย
ให้มีความสุขนะครับมีความเจริญมีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็ง
มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่น
และความเอื้ออาทรกันในทุกโอกาสนะครับ
ทั้งนี้ทั้งวันผู้สูงอายุและวันครอบครัว
ก็ถือเป็นวันสำคัญที่สร้างความตระหนักรู้

ได้เห็นถึงความสำคัญของผู้สูงอายุ
และคนในครอบครัวแล้วก็บทบาทของครอบครัว
ในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติด้วยนะครับ
นายกยังกล่าวถึงเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยนะฮะ

ที่ค่อยจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ส่วนหนึ่งเกิดจากความรักความเอาใจใส่ของคนในครอบครัว
คอยประคับประคองช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ
แล้วก็จากความร่วมมือของครอบครัวคนไทยทุกคน
ประเทศจึงผ่านวิกฤตการณ์ต่างมาได้

ว่าทุกครอบครัวจะช่วยกันป้องกันดูแล
และรักษาสุขภาพร่างกายจิตใจให้เข้มแข็ง
และปฏิบัติตามคำแนะนำด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะครับ
ซึ่งนอกจากจะเป็นการป้องกันตนเองแล้ว
ยังเป็นการป้องกันสมาชิกในครอบครัวชุมชนสังคม
เพื่อให้ทุกครอบครัวไทยสามารถดำเนินชีวิตอย่างปกติสุขได้ต่อไปนะครับ
ก็ด้วยความเป็นห่วงด้วยความรักคุณผู้ชม
แล้วก็ความรักคนในครอบครัวด้วยก็ห่างไกลจากโควิดสิบเก้ากันนะฮะ
ทีนี้พูดถึงนายกไปแล้วมาดูเรื่องนี้หน่อยดีกว่าค่ะ
ขันบิ๊กป้อมหรือว่าขันลุงป้อม
จริงมันเป็นข่าวคราวมาตั้งแต่ก่อนสงกรานแล้ว
แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมคะดูภาพให้ดี
มีคนเอาขันไปแจกนี่ใส่แมสแล้วคุณยังจำได้ใช่ไหม
จำได้สิคุณเอ๋ปารีนา
ถูกต้องค่ะเนี่ยเอาขันขันบิ๊กป้อมเนี่ยไปแจก
แล้วดูเสื้อสิคะเสื้อนี้ใส่เป็นเสื้ออะไรคะ
เขียนว่าอะไรนะเหมือนพลเอกประวิทย์เป็นชื่อของบิ๊กป้อมนั่นแหละนะครับ ใช่ค่ะก็เนี่ย
เป็นภาพตอนที่คุณเอ๋สวมใส่เสื้อยืด
เป็นเสื้อยืดน้ำเงินน้ำเงินเข้มแล้วก็สกรีนชื่อ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็อุ้มขันไปเลยหนึ่งพันใบค่ะ
ซึ่งขันนี้เนี่ยทางพลเอกประวิทย์ในฐานะหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
ก็สั่งผลิตขึ้นมาคุณเอ๋ปารินาก็ทำหน้าที่
ไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่โพธารามราชบุรี
นี่แหละค่ะเป็นของขวัญวันสงกราน
แล้วในโพสต์เนี่ยนะคะคุณเอ๋ก็บอกบอกว่าเพิ่งจอดรถ
แค่เห็นปรินามากับขันน้ำพี่น้องที่เคารพและน่ารักทุกท่าน
ก็เดินมาเอาขันน้ำลุงกันแล้วค่ะ
ทีนี้ ตอนที่แจกขันอยู่เนี่ยนะคุณเอ๋ก็บอกกับชาวบ้าน
ขันเล่นน้ำไม่ได้แต่ทำอย่างอื่นได้นะจ๊ะ
เอาไปใช้ประโยชน์ได้แต่ไม่ต้องเอาไปสาดน้ำใส่กันนะจ๊ะ
ใช่ค่ะก็เนี่ยเรื่องขันของบิ๊กป้อมเนี่ย
ก็เป็นประเด็นอย่างที่บอกเพราะว่าตอนที่พักพลังประชารัฐมอบ
ขันน้ำพลาสติกสีเขียวน้ำเงินม่วง
แล้วก็เขียนข้อความรอบขันแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพัก
และสุขสรรค์วันสงกรานต์ปีใหม่ไทยขันนี้มีสองแสนใบนะ
ก็ให้สสเขตเอาไปแจกให้กับประชาชนในพื้นที่เป็นที่ระลึก

เหมือนกับบางคนก็ไปเหน็บก็ไปแซะว่ามันก็เหมือนกรณีอดีตนายก ครับ
ที่ ตอนนั้นเนี่ยนะคะพลเอกประยุทธ์เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ตอนปีห้าเก้าบอกว่าคนเจตนาดี
เขาไม่แจกขันกัน แล้วตอนนั้นเนี่ยคือคุณทักษิณ ใช่ไหมที่แจกขันแล้วปีนี้ พลเอกประวิตรก็มาทำขันแจกชาวบ้านเป็นของขวัญสงกรานต์ อืม ใช่ ค่ะ เออใช่ฮะ ใช่ครับ อืมก็เลยโดนเหน็บๆแบบนี้ นะฮะ ครับ